เมื่อวานนี้หุ้นไทยยืนได้ในแดนลบในช่วงท้ายปลายตลาดนะครับ

เนื่องจากว่าช่วงนี้ขาดปัจจัยหนุนนำครับ
ราคาดัชนีที่มีการไหลรูดลงมา
ก็นำมาโดยกลุ่มพลังงานสื่อสารแล้วก็แบงค์พาณิชย์นะครับ

ติดลบไปประมาณร่วงลงไปกว่า สิบ จุดด้วยกัน
อยู่ที่ระดับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่จุดสี่สอง จุด
ในขณะที่ราคาทองคำเมื่อวานนี้บ้านเราก็ลดลงบาทละ ห้าสิบ บาท
ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาท
และขายออกบาทละ สองหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นการแถลงชัดเจนจากเฟดว่าตกลงแล้วประชุมเดือนหน้าเนี่ย
กลางเดือนจะขึ้นไหมอัตราดอกเบี้ยของเฟด
รวมทั้งดอลลาร์ที่แข็งค่าด้วยก็อาจจะกดดันต่อราคาทองคำในช่วงนี้
แล้วมองต่อไปเลยครับว่าถ้าปัจจัยเหล่านี้ส่งผลต่อภาพรวมและความเชื่อมั่นของนักลงทุน
เราจะวางแผนเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง
ในช่วงนี้เราพูดคุยกันกับคุณทศพรโสพลเสถียรสุขนะครับ
ผู้จัดการภาคนครหลวง หก ธนาคารกรุงเทพ

ติดตามพร้อมกันในครอบครัวบัวหลวง Econ Index ครับ

เข้าสู่ช่วง Econ Index กับครอบครัวบัวหลวงนะครับ

เห็นคุณคิงเอามะพร้าวมาให้ดู
เนี่ยกี้เรายังคุยกันอยู่เลยว่าสงสัยเราจะไปปลูกมะพร้าว
ดีกว่า นะครับมะพร้าวแถวสีลมนี่ขายแพงนะ

ใช่ นะครับ ก็น่าติดตามนะ เออ เที่ยวมา
เพราะว่าผู้ผลิตสามารถเอาสินค้าเหล่านี้มาสู่ผู้บริโภคได้โดยตรง ใช่ใช่แล้ว

สินค้าเกษตรกรรมเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราพัฒนา จริงๆทุกอย่าง เนี่ย อืมดีๆ นะ

นะครับกลับมาสู่ช่วงเศรษฐกิจเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์เจอกันกับพี่ทศ
นะครับก็เมื่อวานนี้ดาวโจนส์ปิดไปที่ สองหมื่น
เจ็ดร้อยสี่สิบสาม นะ บวกไปร้อยกว่าจุด
โอ้โหขานรับผลประกอบการของกลุ่มค้าปีกในสหรัฐอเมริกัน

แต่โทษทีเถอะผลประกอบการยังดูดีอยู่

พวกอะไรเรื่องกับอุปกรณ์ก่อสร้างนะก็ดีขึ้น

ก็ต้องบอกว่าความเชื่อมั่นในการบริโภค
ของประชาชนของสหรัฐอเมริกายัง ดีดีอยู่

มันโตขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ประธานาธิบดี
ทรัมป์เนี่ย ได้รับ ได้รับตำแหน่ง นะ เข้า มา อืม
ดังนั้นเนี่ยเป็นการยืนยันว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นจริงๆ เพราะว่าการบริ
คเนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของสหรัฐอเมริกาดังนั้นถ้าการบริโภคดี
เชื่อมั่นว่า ถูกต้องแล้วต้องขยับไปไกลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตลาดหุ้นดาวโจนส์ก็เลยขานรับไปเรียบร้อยแล้วใช่

เริ่มพยายามอยากให้ค่าเงินดอลลาร์นี่อ่อนค่าถูกไหมพี่ ใช่
ว่าเออเนี่ยต้องมานั่งดูนะต้องมานั่งคอย
มาให้ทุกคนเนี่ยมาเปิดเผยข้อมูลที่ชัดเจน
ว่าตอนนี้ค่าเงินคุณอ่อนไปหรือแข็งไปยังไง
ก็คือให้ทั่วโลกเนี่ยมาโชว์หมด ใช่
เพื่อจะตั้งกฎกติกากันใหม่แล้วไม่ง่ายอย่างนั้น

ซึ่งคนที่ดูแลหรือผู้ถือหุ้นใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ย
เขาก็จะคิดไปตามขนาดของเศรษฐกิจของแต่ละประเทศใช่
ตอนนั้นซึ่งเราก็จะบอกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุด ครับอืม
แล้วก็มีมีการค้ามูลค่าการค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ดังนั้นเขาก็เป็นผู้ถือหุ้นหลัก ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อืม
ก็ในส่วนหนึ่งของค่าเงินเนี่ยถ้าเกิดใครเนี่ยจะไปเที่ยวจะไปอะไร

เพราะว่าตอนนี้ค่าเงินเทียบกับเงินบาทเนี่ยค่อนข้างเราค่อนข้างได้เปรียบ
นี้บาทเราเนี่ยก็อยู่แถวๆสามสิบสี่ปลายๆสามสิบห้าต้นๆต้องถือว่าถูกมากอืม

ญี่ปุ่นนี่ตอนนี้อยู่ประมาณ สามสิบเอ็ด โอ้โหถูกมาก

เฉพาะสงกรานต์นี้ผมเชื่อว่าคนคงไปญี่ปุ่นเยอะขึ้น ใช่

ค่าเงินยูโรก็ลงนะ ตอนนี้อยู่ประมาณแถวๆ

หลังจากนั้นก็คือเมื่ออเมริกาดูดีขึ้น
อันนี้คนที่มาอีกคนนึงก็คือเฟสแล้ว
คุณเจเน็ตเยเลนก็ออกมาให้ข่าวเยอะเหมือนกันช่วงนี้
เป็นไปตามไหมพี่จะเซอร์ไพรส์ตลาดอีกไหม
คิดว่าคงไม่แล้วล่ะนะอย่าอย่าอย่าเซอร์ไพรส์เลย

ในปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีนี้ทรัมป์เองเนี่ยก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์เยอะ
อันนั้นก็คิดว่าปีนี้เนี่ยอย่างที่เราเคยคาดการณ์เอาไว้ว่า
ครึ่งปีแรกเนี่ยก็น่าจะมีสักครั้งหนึ่งที่จะขึ้นดอกเบี้ย
แล้วก็อีกสองครั้งเนี่ยก็น่าจะอยู่ในช่วงปลายปี
อืม นะครับเราก็คาดการณ์ไว้ว่าอย่างนั้นก็รอประชุมมีนา
เราประชุมตอนช่วงพฤษภาแล้วก็ปลายมิถุนายนอีกครั้งหนึ่ง

เราน่าจะชินนะ เพราะว่าปีที่แล้วนี่ก็เซอร์ไพรส์หลายรอบ
ปีนี้จะเซอร์ไพรส์ก็นั่งดูอีกทีหนึ่งนะครับ
แต่เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่จุดสี่สอง จุดนะครับ
แต่นักลงทุนในแต่ละกลุ่มต่างชาติสถาบันเนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ
คนที่ซื้อสุทธิก็เป็นนักทุนรายย่อยนะครับ
ก็ตอนนี้ระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าปันผลเริ่มออกแล้ว ใช่
งบของปีที่แล้วเริ่มออกหมดแล้ว
หลายคนบอกว่าทำขายทำกำไรไปก่อน
หลายหลายหลายค่ายเคยแนะนำหุ้นปันผล
จริงๆแล้วหลายๆคนจะบอกอ้าวพอปันผลออกมา

ไม่ใช่ให้ถือเพื่อเอากำไรใช่ไหมเราให้ถือเพื่อยาวๆ
ยาวๆนะครับเพราะว่าปันผลเนี่ยผมก็ได้ปีนี้
ต้องมองล่วงหน้าว่าเศรษฐกิจปีหน้าจะเป็นยังไง

แต่อยากรู้ว่าในแต่ละตัวเนี่ย ปีหน้าอะไรจะโตไม่โต อืม
ปีปีหกสิบปีห้าเก้าเนี่ย
ปี หกสิบ ตัวที่น่าจะเติบโตมากที่สุดเลย
ก็คือการใช้จ่ายของภาครัฐเนี่ย
เขามีแนวโน้มว่าจะเติบโตที่สูงมาก
ใช่เพราะปีที่แล้วเนี่ยของปี สองพันสิบหก

แต่ปีนี้เขาบอกว่ามันต้องโต ขึ้นไปอีกครับ

ก็มีพูดถึงไอ้รถฟงรถไฟความเร็วสูง
ผมเอาตัวโครงการของรัฐบาลมาให้ดูนะ
อันนี้เป็นตัว ภาษาไทยชื่อระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก
มีโรงงานแหลมชะบังอยู่ฝั่งนู้นทั้งหมดเลยนะครับ
ซึ่งส่งผลให้คนทำงานแถวนั้นเนี่ย
รายได้สูงค่อนข้างต้นของประเทศเลย

เปิดตัวนี้อีกยิ่งทำให้ภาคตะวันออกนี่ยิ่งเจริญมากขึ้น
ใช่นะครับ เพราะว่าโครงการที่เขาจะพัฒนานะ
อันดับที่หนึ่งก็คือโครงการท่าน้ำลึกแหลมฉบัง

ขยายเพิ่ม อันที่สองนี่ก็คือโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภา

โครงการที่ สาม ก็คือพัฒนาท่าเรือจุกเสม็ดที่สัตหีบ

ถ้าจำไม่ผิดอันนี้น่าจะเป็นที่เรามีวิ่งเรือ

ใช่ไหมก็คือเป็นการเชื่อมต่อระหว่างตะวันออกกับทาง

ทางใต้ ต้นต้น กลางกลางปลายปลาย ทาง ใต้ นะ
ใต้ อันดับที่สี่คือสร้างรถไฟรางคู่และความเร็วสูง

ใช่ ต่อไปคนไปทำงานอยู่กรุงเทพไปทำงานระยองได้

ใช่ อันดับที่ห้านี่คือสร้างทางหลวงต่างๆนะก็

เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปอีกวัก
แต่ที่สำคัญนะครับเราจะเห็นว่าการลงทุนภาคเอกชนเนี่ย

เขานั่งรอกันอยู่ว่าเมื่อไหร่เอกชนจะเริ่มต้นลงทุน
ก็น่าติดตามนะเพราะถ้าเกิดเอกชนเริ่มต้นลงทุนในปีนี้

เราก็เชื่อว่าถ้ารัฐบาลมีความชัดเจนอย่างนี้เนี่ย
ความเชื่อมั่นของนักลงทุนเอกชนจะกลับขึ้นมา
พูดถึงการลงทุนแล้วมาพูดถึงการใช้เงินบ้าง

กลับเข้ามาอยู่ในระบบซะ รัฐบาลจะช่วยกลับเถอะ

คือจริงๆหนี้นอกระบบเนี่ยดอกเบี้ยนะเราไม่รู้จริงนะว่าเท่าไหร่นะ
ถ้าเราเข้าสู่ระบบนะเวลาจ่ายชำระเงินนะ
ยังมีบอกเออคุณจ่ายเงินต้นเท่าไหร่คุณจ่ายดอกเบี้ยเท่าไหร่

ใช่โดยเฉพาะกลุ่มคน Gen Y ใช่ไหมพี่ เป็นยังไง บ้าง อืมใช่ เนี่ย
ก็คือวันนี้พอไปเจอว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยออกโครงการหนึ่ง
เขาเรียกว่าเปย์ไม่เจ็บก็คือจ่ายไม่เจ็บ แล้วก็เก็บไม่จน อืม
อ่าเพราะฉะนั้นต้องติดตามนะครับว่าโครงการเหล่านี้เนี่ย
จะมาช่วยให้คุณเนี่ยสามารถใช้ เงินได้ ดีขึ้นยังไง วัน หลังเรา จะเอาพวกอย่างเงี้ย
มามามาฝากท่านผู้ชม ว่าจะทำยังไง ได้ครับ
ขอคืนให้คุณคิงที่ห้องส่งครับ

และนี่คือทั้งหมดของเช้าข่าวชัดเศรษฐกิจในช่วงนี้
ผมพีรวัตรลาไปก่อน สวัสดีครับ